ต่อที่เรื่องของการปลูกป่ากันบ้างนะครับ
ประชาชนและก็ชาวบ้านที่อำเภอภูเขียว
ร่วมกันหยอดถั่วทั่วภูนะครับ
เป็นการฟื้นฟูป่าภูหลงกว่า สามพัน ไร่

เป็นแหล่งต้นน้ำลำประทาวนะครับ
ร่วมเดินทางขึ้นภูหลงจังหวัดชายภูมิร่วมกันกับประชาชน จิตอาสาที่ลงทะเบียนในโลกโซเชียลและก็ชาวบ้าน
รวมกว่าหกร้อยคนร่วมกันทำกิจกรรมหยอดถั่วทั่วภูฟื้นฟูป่าภูหลง
โดยการนำของพระภัยศาลวิสาโลเจ้าอาวาสวัดป่ามหาวัน
กิจกรรมในครั้งนี้จิตอาสาต่างเดินทางมาเป็นครอบครัวครับช่วยกันหอบเมล็ดถั่วพระถั่วเขียวถั่วปอเทืองถั่วแดง
แล้วก็เมล็ดพันธุ์ที่ได้รับบริจาคมาจากชาวบ้านเดินกระจายตามจุดที่จัดเอาไว้นะครับ
เพื่อให้ถั่วนั้นเติบโตคลุมหน้าดินแทนที่ยาคาที่จะกลายเป็นเชื้อเพลิงไฟป่าอีกในอนาคต
โดยในปีนี้ไฟป่าเผาผลาญทำลายที่ดินทำกินไปกว่า สองพันสี่ร้อย ไร่ จากทั้งหมด สามพัน ไร่
ซึ่งป่าภูหลงนั้นเป็นป่าต้นน้ำสำคัญของแม่น้ำลำประทาวครับ
พระภัยศาลวิสาโลเจ้าอาวาสวัดป่ามหาวันก็บอกว่า การฟื้นฟูป่านั้นต้องลงมือทำไปพร้อมๆกันกับการปลูกป่าในใจคน
เพื่อให้คนนั้นหันกลับมาดูแลธรรมชาติเห็นธรรมชาติเป็นชีวิตของคนเรา
อย่ามองเป็นแค่ไม้ทำเงินแล้วเราจะมีป่าที่อุดมสมบูรณ์ได้อีกครั้งได้อย่างไร
ซึ่งหลังจากนี้ประมาณหนึ่งเดือนจะมีกิจกรรมปลูกกล้าไม้มะค่าไม้พยูงตะเคียนยางแดงแล้วก็ประดู่ป่าครับ
เพื่อให้ป่านั้นกลับมาคืนสู่สภาพดังเดิมด้วยแรงศรัทธาของศาสนาและก็ภาคประชาสังคมครับ